มีข่าวดีมานะคะสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็คือวันนี้เป็นต้นไป
ทุกคนสามารถใช้บัตรใบเดียวกัน
ขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงก์ ทั้ง แปด สถานีได้แล้วนะคะ
นางสาวสุธิรัฐรัตนโชธอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า
ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งแบบบัตรแมงมุม
นนทบุรีอายุทยาปฐุมธานีนครปฐมสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาคร
จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น คน
สามารถใช้บัตรนี้ชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์
ได้ทั้ง แปด สถานีค่ะ และเริ่มใช้บัตรได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับบัตรแมงมุม
จะได้รับวงเงินค่าโดยสารรถเมย์ขอสมก.
จำนวนเงินห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
ไม่ว่าจะมีการใช้จ่ายหรือไม่จำนวนเท่าใดก็ตาม
สิ้นเดือนจะมีการตัดวงเงินที่เหลือ
แล้วก็ใส่วงเงินให้ใหม่จำนวนห้าร้อยบาททุกเดือนค่ะ
ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
ในการเดินทางให้กับผู้มีสิทธิ์อีกทีนะคะ